ผู้ชมครับมีพ่อกับแม่ของเด็กชายวัยสองขวบยี่สิบวันนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
เขาติดใจสงสัยเรื่องสาเหตุการตายของลูกชาย
ก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแป๊บเดียวนะฮะเสียชีวิตเลยนะครับ
โดยได้ ให้ผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยขอให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ของ น้องวัยสองขวบยี่สิบวันเนี่ยเป็นชาวตำบลโนนแดงอำเภอโนนศิลานะฮะ

ลูกชายชื่อเด็กชายนรึบดินศรีวันทาหรือน้องโอชิอายุสองขวบยี่สิบวันนะครับ
พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมแล้วก็เสียชีวิต
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยปกติสุขภาพแข็งแรงดีไม่เคยเจ็บป่วยนะ
วันที่หนึ่งสิงหาคมลูกชายตกเก้าอี้ริมฝีปากแตก
วันที่สองสิงหาคมลูกชายเป็นไข้ตัวร้อน
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ
มีแพทย์ผู้หญิงคนหนึ่งตรวจร่างกายซักประวัติ
หมอบอกว่าเป็นไข้ธรรมดาส่วนแผลในปาก ก็คงจะตกจากเก้าอี้แหละ

ระหว่างที่ลูกชายอยู่บ้านก็กินยาตามหมอแนะนำ
กลางดึกคืนวันที่สามสิงหาต่อเนื่องสี่สิงหา
ลูกชายมีอาการเหงื่อท่วมตัวเหนื่อยตัวร้อน
ตัวให้กินยายังไงก็ไม่ดีขึ้น
ก็รีบพาลูกชายส่งโรงพยาบาลนะฮะก็เป็นโรงพยาบาลเดิม
โรงพยาบาลประจำอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

ก็มาซักประวัติวัดความดันชั่งน้ำหนักพ่นยา
เพราะว่าเด็กมีอาการเหนื่อยหอบนะฮะ
แล้วบอกว่าลูกชายมีอาการปอดติดเชื้อ
ใจแล้วว่าเอ๊ะแล้วลูกจะปอดติดเชื้อได้ยังไง พยายามถามสาเหตุไปยังหมอแต่ก็ไม่มีคำตอบ
แล้วลูกก็อาการแย่ลงตาลอยนะถึงขั้นต้องเจาะเลือด
หมอผู้หญิงคนเดิมก็มาหาบอกว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะ
ค่ะแต่แม่บอกนี่ฮะนี่น้องโอชิเนี่ยแม่บอกไม่เอาไม่ไม่ได้คือ
ทำไมไม่ส่งไปอีกโรงพยาบาลนึงอะ ทำไมต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แต่เจ้าหน้าที่ใส่แล้วฮะเจ้าหน้าที่จับลูกใส่ท่อช่วยหายใจ
ทีนี้แม่บอกว่าเห็นลูกเนี่ยมีเลือดทะลักออกมาจากปากเลยนะครับ
แล้วพยาบาลก็ได้ดูดเสมหะนะดูดเลือด แล้วก็เห็นลูกชายช็อกหมดสติไป
ถามหมอว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไหนบอกว่าลูกไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมาก
แล้วทำไมไหนบอกว่าจะส่งต่อลูกไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นแต่ทำไมไม่ส่ง ค่ะ
หมอบอกว่าวันนี้วันหยุดหมอใหญ่ไม่อยู่
ต้องให้หมอใหญ่เซ็นอนุมัติก่อนก็เลยส่งไปไม่ได้
แล้วก็ไล่พ่อกับแม่ให้ออกจากห้องล็อกประตู
จากนั้นไม่นานหมอกับพยาบาลก็เข็นลูกออกมาจากห้องฉุกเฉิน
แล้วบอกว่าลูกอยู่ในภาวะวิกฤตต้องส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่อำเภอใกล้กัน
พอไปถึงโรงพยาบาลแห่งใหม่ ลูกเสียชีวิตฮะ
หมอที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งออกใบรับรองว่าลูกเสียชีวิตจากสาเหตุปอดติดเชื้อ
คือหนูไม่รู้ว่าคุณรักษาเบื้องต้นสำหรับตาผม
คุณรู้ว่าคุณ ไม่พร้อมที่จะรักษาเด็กคุณไม่มีความเชี่ยวชาญใน
พ่อกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพนศิลานะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบการทำงานของแพทย์ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าครอบครัวติดใจสาเหตุการตายมาก
ติดใจเรื่องการวินิจฉัยโรคแล้วก็การรักษาพยาบาลมาก
ซึ่งทางผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ทราบเรื่องแล้วนะครับ
แล้วก็มอบหมายให้สธจจังหวัดขอนแก่น
ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นจากกรณีนี้นะครับ ค่ะ